เพลสลีลีสของข่าวแจกขออภัย
ของข่าวของสารรัฐธรรมนูลหยุดอยู่กันหมดเลย
พยายามไล่ดูจนถึงบรรทัศน์สุดท้าย

หยุดแบบนี้ไปจนถึงสิบหกสิงหาคมนะ

เมื่อวานนี้สารรัฐธรรมนูลท่านพิจารณา

ขอให้สารวินิจฉัยคำร้อง

นะครับคนที่สมควรเป็นนายกรัฐมนตรีซ้ำ

ตามข้อบังคับการประชุมข้อ สี่สิบ

โดยผู้ตรวจการแผ่นดินระบุว่ามติดังกล่าว
เป็นการละเมิดสิทธิหรือเสรีภาพ
ของผู้ร้องเรียนทั้งสามคน

แล้วก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์บุญส่งชะเลธร

ก็ผมเลือกเก้าไกลที่มีพิธาน่ะ

นางปัญญารัฐนันทภูสิตานนท์นะครับ

เขาบอกเขาได้รับผลกระทบโดยตรงนะ
ซึ่งสารรัฐธรรมนูลท่านพิจารณานะครับ

แล้วมีคำสั่งเอาเก็บเก็บรวบรวม

แล้วสารจะพิจารณาข้อเท็จจริงตามคำร้องที่คุณส่งมา

เห็นว่าคำร้องนี้คุณผู้ชมครับ
ถ้ามาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยนะครับ
การวิพากษ์กัน
เพราะว่าในที่สุดเขาบอกว่า

เพราะมีประเด็นเชิงหลักการ

ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์

ที่ต้องพิจารณาเพิ่มเติมครับ เอาละเอาละเอาละครับ
จึงให้เลื่อนการพิจารณาสั่งคำร้อง
แล้วก็ให้สำนักงานสารรัฐธรรมนุนศึกษาข้อมูล
เพื่อประกอบการพิจารณาของสารรัฐธรรมนูลต่อไป
ส่วนคำขอ คำขอ ให้กำหนดมา หน่อยนะครับเพื่อ เช็คองค์ประชุมด้วยครับ
มาตรการหรือวิธีการชั่วคราวก่อนการวินิจฉัย นะครับ และมีหลัก การ
ให้มีคำสั่ง ยุติ การ เลือก นายกรัฐมนตรีไว้ก่อนยวกัน มา เสนอ อีก ในที่ ประชุมสมัย
จนกว่าสารรัฐธรรมนุนจะมีคำวินิจฉัย
ให้รอคำสั่งในคราวเดียวกันเลยก็คือครั้งหน้าคุณมาฟัง
สิงหาคมหนึ่งจะรับสองจะไม่รับ
แต่ทั้งรับและไม่รับเดี๋ยวจะมีคำสั่งให้รู้
ว่าจะให้ทำยังไงต่อไปถึงจะถูกต้อง
สารรัฐธรรมนูลนะครับยังให้ผู้ตรวจ การแผ่นดินระบุสถานะหน่อยมติที่ คุณ

ต่อสารรัฐมนูลภายในวันอังคารที่ สิบห้า สิงหาคม
แล้วก็ให้นัดเลยนัดเลยพิจารณาคำร้องวันพุธที่ สิบหก สิงหาคมเวลา เดิม เก้า นาฬิกาสามสิบ นาที เพื่อ เช็ค องค์ประชุมด้วยครับ

นั่นหมายความ ว่าต้องรอ ครึ่งเดือนหลัง ของเดือนนี้เลย และ มีหลัก การเ ดียวกัน ช
กว่าเราจะ ได้เห็นการโหวตนายกนะครับ ในที่ ประชุม สมาชิกที่
แต่ส่วนตัวผมนะ คือพี่ว่าดี ที่ท่านเห็น
เห็นว่ามันมีประเด็นที่ต้องพิจารณาอย่างรอบครอบ
บอกว่าเป็นเชิงหลักการด้วยใช่ไหม ใช่ดิ

ไม่ว่าท่านจะมีคำวินิจฉัยชี้ขาดอย่างไรออกมา
สิ่งที่ท่านนะครับองค์คณะ

จะมีผลผูกพันทุกองค์กร

คำสั่งคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญถือเป็นที่สิ้นสุดครับ